คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็เป็นบรรยากาศสุดเศร้าแล้วค่ะ
สำหรับที่สมุทรสาครวัดป้อมวิเชียรโชติการาม
ก็เป็นวันที่ครอบครัวทองชิวนะคะ
ต้องส่งน้องน้ำตาลเป็นครั้งสุดท้ายเป็นพิธีชาปนกิจศพค่ะ
เพื่อนเพื่อนสนิททั้งในวงการทั้งนอกวงการ
ไปร่วมงานกันด้วยความอาลัยนะคะแล้วก็ร่วมกันร้องเพลง
น้ำตาลเป็นครั้งสุดท้ายกับเพลงช่วงที่ดีที่สุดค่ะ
โหคือเสียงกีต้านี่บีบหัวใจมากเลยนะแล้วก็เพื่อนๆทุกคน
มารวมตัวกันร้องเพลงช่วงที่ดีที่สุดส่งน้องน้ำตาลบุษรัน
หรือน้ำตาลเดอะสตาร์นะคะเป็นเพื่อนคณะดุริยางคศิลป
มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็เพื่อนสนิทนอกวงการค่ะ
ก็เป็นบทเพลงแทนความรู้สึกทั้งรักและอาลัยต่อการจากไปครั้งนี้
บรรยากาศในพิธีชาปนกิจเนี่ยเต็มไปด้วยหยดน้ำตา
คุณแม่แล้วก็พี่สาวของน้องน้ำตาลเองก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่อะค่ะ
จากน้องไอริชหลานสาวที่น้ำตาลผูกพันมากแล้วก็แน่นอน
เพลงที่น้ำตาลกับเพื่อนสนิทตั้งใจร่วมกันทำแล้วก็กำลังจะปล่อยออกมา
กิ่งเหมือนแพร่แล้วก็กลุ่มนักแสดงจากซิทคอมผู้กองเจ้าเสน่ห์
ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน ครอบครัวเนี่ยจัดทำของที่ระลึก
มอบให้กับแขกที่มาร่วมงานเป็นสมุดบันทึกค่ะซึ่งข้างในหลายคนน่าจะได้เห็นแล้วนะคะ
เป็นภาพวาดผลงานทางศิลปะจากฝีมือจากลายเส้นของน้องน้ำตาลเอง
รวมไปถึงภาพถ่ายหลายอิริยบทที่น่ารักสดใสแล้วก็ร่าเริง
เพราะว่าครอบครัวบอกว่าอยากให้ทุกคนได้จดจำน้ำตาลในมุมที่สดใสตลอดไป
นางสาวพิมรดาทองชิวและนายกิตติทัศน์ก้องพบจิรพัฒน์
พี่สาวแล้วก็พี่เขยบอกว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะหักห้ามความรู้สึกโศกเศร้า
แต่ก็ตั้งใจจัดงานวันนี้ให้เหมือนเป็นการส่งความสุขให้กับน้องสาวผู้ล่วงลับอย่างเต็มที่เป็นครั้งสุดท้าย
ทุกคนในครอบครัวกำลังใจดีขึ้นแล้วเข้มแข็งขึ้นแล้ว
ขอขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนที่ส่งให้ในครอบครัวในช่วงเวลาที่ยากลำบาก
พยายามเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ก็ มันมันจริงๆมันก็พ่อแม่ทุกคนนะคะก็ก็ต้องเสียใจอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้เราจะทำยังไงให้เราอยู่ได้โดยที่คนที่ไปไม่ต้องห่วงเพราะว่าเพิ่งรู้เลยว่าถ้าเกิดตาลเขายังมีชีวิตอยู่หรือว่าเขามองกลับมาเนี่ยเขาไม่อยากเห็นครอบครัวเศร้าแล้วก็ไม่อยากเห็นแม่ร้องไห้เพราะฉะนั้นพึ่งก็พยายามที่จะทำให้แม่เนี่ยแบบว่าฟื้นตัวเร็วก็อยู่กับเขาตลอด
ก็ต้องใช้เวลานิดนึง คนที่ไปจากไปแล้วแต่คนที่ต้องอยู่นี่แหละ
ที่ต้องประคับประคองกันไปแล้วก็ต้องเข้มแข็งกับกำลังใจนะคะ
ส่วนพิธีลอยอังคารค่ะครอบครัวบอกว่ายังไม่ได้กำหนด
แต่คิดว่าจะนำอัฐิไปลอยที่ทะเลที่ไหนสักแห่งหนึ่งค่ะ
เพราะว่าน้องน้ำตาลชอบทะเลมากอยากให้น้องได้อยู่ในที่ที่มีความสุข
เหมือนตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่ ทีนี้หลายคนยังคงติดใจเรื่องโรค
นั่นสิ ว่าสรุปแล้วเนี่ยโรคน้ำตาลหรือว่าโรคที่น้องเป็นเนี่ย
มันเกิดจากอะไรกันแน่คณะแพทย์โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
เขาตัดชิ้นเนื้อที่คาดว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้น้องเนี่ย
มีอาการเลือดออกจากปากและจมูกเป็นจำนวนมากไปตรวจสอบแล้ว
คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะได้ผลตรวจอย่างเป็นทางการนะคะ
และตั้งใจมอบเงินจากการจัดงานให้กับครอบครัวเพราะรู้มาว่าค่าใช้จ่ายตอนที่รักษาน้องเนี่ย
ค่อนข้างสูงก็อยากที่จะช่วยเหลือครอบครัวด้วย